คุณผู้ชมคะมหากราบเรื่องความหนังแหนงแคลงใจความหมางใจระหว่างลุงพลกับหมอปลา

ว่าเออเจออยู่ในรถเจอมาเดือนนึงแล้วไม่อยากหาหรอกว่าเป็นใครถ้ารู้ตัวก็มาเอากลับไปซะ
คือเรื่องนี้เนี่ยเอาจริงหลายคนก็พุ่งไปที่หมอปลาคือมันเสียไม่ได้
เพราะว่าถ้าจำกันได้หมอปลากับทีมงานก็เป็นคนที่เอาพวกกล้องวงจรปิดต่างๆนานาเนี่ยมาติดที่บ้านมาติดในรถให้ลุงพล
มันก็เหมือนกับว่าเป็นการโยงไปถึงเขาไกลนะคะ
หมอปลาออกมาไลฟ์เลยนะคะเที่ยวนี้ไลฟ์แบบยาวแบบไม่มีการตัดต่อใดทั้งสิ้น
โดยบอกนะคะบอกว่า ลุงพลให้สัมภาษณ์ สิบเอ็ด มกราที่ผ่านมาใช่ไหม
เพราะไม่รู้ว่าเจ้าของเครื่องดักฟังมีเจตนาอะไร
ใครเป็นเจ้าของก็เอาคืนไปเองก็แล้วกัน
แต่ลุงพลจะไม่แจ้งความดำเนินคดีกับใครทั้งนั้นเพราะอยากให้เรื่องมันจบไป
หมอปลาบอกอะมาไล่ทำแล้วกันดีกว่า
ใครสงสัยว่าเอ๊ะมันหมายถึงหมอปลาหรือเปล่าเป็นในไหมอะ
มาดูกันหมอปลาบอกนะคะยี่สิบห้ากันยายนหกสามปีที่แล้ว
หมอปลากับทีมงานเนี่ยเป็นคนมาติดตั้งกล้องในรถให้กับลุงพลเอง
เมื่อคืนนี้ค่ะหมอปลาไลฟ์เลยชี้แจงลำดับเวลา
เขาไลฟ์ไว้พิกัดคือห้าพฤศจิกายนหกสามปีที่แล้วบอกว่า
กระทั่งกลางเดือนพฤศจิกายนหมอปลาบอกว่า
ลุงพลโทรหาทีมงานหมอปลานะ บอกว่า
ช่วยมาติดกล้องวงจรปิดเพิ่มในบ้านและที่ศาลแม่ตะเคียนอีกสี่ตัวให้ได้ไหม
ซึ่งช่างป๊อปปี้และช่างตุ๊กติ๊กซึ่งเป็นทีมงานหมอปลาก็เป็นคนเดินทางไปที่บ้านกกอกหนึ่งธันวาคม
เพื่อไปติดตั้งกล้องวงจรปิดให้ในวันที่สามธันวาคม
หมอปลาตั้งข้อสังเกตแบบนี้ค่ะ
เจอเครื่องดักฟังตั้งแต่ ห้า พฤศจิกายน ถ้าไม่สบายใจว่าจะถูกดักฟังหรือติดตาม
เรียกช่างหมอปลาไปติดกล้องเพิ่มทำไมอะ อะอันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะ อืม ค่ะ
หมอปลาบอกว่าลุงพลให้สัมภาษณ์ไว้ใช่ไหม
โอ้โหเก็บความรู้สึกเก่งเหมือนกันนะ
เจอตั้งแต่วันที่ห้า ห้าพฤศจิกา
เพิ่งโมโหสิบ สิบเอ็ด อื สิบเอ็ดธันวา
เขาเก็บความรู้สึกเป็นเดือนเหมือนกันเอ๊ะเก็บทำไม
อันนี้หมอปลาตั้งข้อสงสัยไว้แล้วหมอปลาบอกเลยว่า
จะไลฟ์ไปเรื่อยจะไลฟ์ตีแผลเรื่องนี้
จนกว่าลุงพลจะไปแจ้งความว่าใครคือเจ้าของซิมการ์ดในเครื่องดักฟัง
เพราะหมอปลาเหมือนจะตกเป็นจำเลยสังคมไกล
และหมอปลาเองก็อยากรู้เหมือนกันว่า
ใครเป็นเจ้าของฟังเสียงหมอปลานะคะ
ไอ้ช่องนี้ เขาไลฟ์เมื่อวันที่ห้าพฤศจิกา
เขาเลยว่า ตาเอ๋เมื่อลุงพลแวะเติมน้ำมันเจอสิ่งนี้
เขาอ้างว่าเขาเจอเครื่องดักฟังเนี่ยมาสองเดือนแล้ว
แต่เขาเพิ่งเกิดอารมณ์เขาไปเติมน้ำมันเขาเจอกล่อง
เขาเจอเครื่องดักฟังจริงหรือเปล่าเราไม่รู้
แต่ไอเนี่ยมันไลฟ์
เขาเจอวันที่ห้าพฤศจิกา
ให้ช่างป๊อปปี้เนี่ย ซื้อกล้องวงจรปิดอีกสี่ตัว
ไปติดเพิ่มในบ้านที่ศาลเจ้าแม่อะไรเขาไม่รู้แล้วก็หน้าบ้านทั้งหมดสี่ตัว

และยังมีหน้าไปให้เขาซื้อกล้องให้อีกผมว่ามันใช่หรือครับ
หนึ่งทคหกสามเนี่ย ช่างป๊อปปี้กับพี่ติ๊กตุ๊กติ๊ก Channel
เดินทางไปกับเขาที่กกอกสามทคเนี่ย
สามทอคอเนี่ยไอ้ช่างป๊อปปี้เนี่ย
ติดกล้องวงจรปิดที่บ้านเขาเพิ่มอีกสี่ตัว
ฟังนะ อันนี้ฟังนะพีคมากนะ
ที่เขามาอธิบายเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม หกสี่ ว่า
ที่เขาเตะกล่องวันนั้นน่ะ เพราะว่า เขาเจอเครื่องดักฟัง
แต่มันพีคหน่อยรู้ไหมวันที่เขาเตะกองอะ
มันคือ วันที่สิบเอ็ดธันวา แต่เขาเจอเครื่องดักฟังคือวันที่ห้าพฤศจิกา

เขาเก็บความรู้สึกไว้เดือนกว่า
ตกใจ กูตกใจมากเลย
โทษตุ๊กติ๊กเอาไปวางอีก
เอาตุ๊กติ๊กขึ้นรถคุณคือวันที่หนึ่งธันวา

ตุ๊กติ๊กขึ้นรถคือวันที่หนึ่งธันวาแต่คุณเจอกล่องห้าพฤศจิกาผมงงว่า
ปฏิทินบ้านคุณ เขานับธันวาและพฤศจิกาเหรอ

คือโกหกทุกอย่างอะสร้างสตอรี่กันทุกอย่าง

เรื่องนี้ต้องแจ้งความครับ
เพราะคนไทยเกือบทั้งประเทศ
ทุกคนไม่ได้ เพราะมีบางคนไม่อยากรู้ว่าซิมการ์ดมันเป็นของใคร
ผมจะขยี้เรื่องนี้ ขยี้ขยี้ขยี้ขยี้
เพื่อให้ได้คำตอบตามที่คนไทยเกือบทั้งประเทศ
อยากรู้ว่าใครเป็นคนเอาเครื่องดักฟังไปวางไว้
นี่ค่ะหมอปลานะคะ ใช่ค่ะก็ มาเต็มเลยค่ะ
หมอปลาก็บอกว่าก็อยากให้คลายความสงสัยแหละ
ว่าตกลงใครเป็นคนเอาเครื่องดักฟังไปไว้

ทุกคนก็อยากจะรู้และจะมาตัดจบบอกว่า
ไม่แจ้งความละกันเพราะว่าแบบไม่อยากรู้อยากให้เรื่องมันจบไป
มันน่าจะจบลำบากก็เลยบอกว่าแจ้งความเถอะ
แล้วก็อีกประเด็นนึงที่หมอปลายกขึ้นมาพูดก็คือเรื่องนี้ค่ะ
อันนี้ก็น่าเป็นห่วงน่ากังวลอยู่เหมือนกันนะ
คือหมอปลาบอกว่าจริงลุงพลเองน่าจะมีความไม่พอใจหมอปลาอยู่
หลังจากที่ไปเตือนเรื่องไม่ให้เปิดบัญชีรับบริจาคทำบุญผ้าป่า
เมื่อกลางเดือนพฤศจิกายนลุงพลเนี่ยไม่เชื่อคำเตือนหมอปลาแล้วก็เอาเนี่ยภาพเมื่อสักครู่เนี้ยคือมันมีภาพของคุณอุ๊บวิริยะคนเคยสนิทใช่ไหม
มีภาพของหมอปลากับคุณน้ำฟ้า มีภาพของทนายโนบิทนายโนบิก็ถอนตัวไปแล้ว
แล้วก็มีภาพนักข่าวสถานีโทรทัศน์ที่ก่อนหน้านี้ก็เห็นเคยอยู่ใกล้ชิดกันบ้างเวลาไปทำของทำข่าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ซึ่งหมอปลาบอกว่าที่เอ่ยมาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้มีใครให้ความยินยอมไง
ค่ะเหมือนคุณอุ๊บวิริยะก็มีการสดผ่านทางเฟซบุ๊กด้วย
เราให้ดูภาพไปเมื่อวานคุณอุ๊บก็บอกว่าไม่ได้ยินยอมให้ใช้ภาพ

แต่แค่บอกว่าการเปิดรับบริจาคแล้วก็มีภาพของคุณอุ๊บวิริยะเนี่ย

ซึ่งคุณอุ๊บบอกเลยว่าปรึกษาทนายอยู่นะตั้งใจว่าจะเอาผิดด้วย
เพราะไม่เคยอนุญาตให้ใช้รูปไปเปิดรับบริจาค
ซึ่งบัญชีรับบริจาคที่ลุงพลเปิดเนี่ยนะคะ
เปิดมาได้สามวันมียอดบริจาคประมาณ แปดแสนแปดหมื่น บาท

อันนี้ก็ไม่รู้ว่าคุณอุ๊บหมายถึงบัญชีลุงพลหรือเปล่า

แต่ว่าทีนี้ค่ะเรื่องของการเปิดรับบริจาคทำบุญเนี่ยค่ะ
ทีมข่าวของเราเนี่ยนะคะไปคุยกับพระอาจารย์สมบัติอภิสัมโท

จุดเริ่มต้นของการสร้างสาราสำนักสงฆ์เนี่ยค่ะ

คือลุงพลเนี่ยไปขออนุญาต

เพื่อนำมาเทพื้นสาราสำนักสงฆ์

พระสมบัติท่านก็มีความตั้งใจที่จะทำอยู่แล้ว

ท่านก็เลยไม่ขัดขวางความต้องการของลุงพลที่อยากจะช่วย
ก็เลยมีการเปิดบัญชีรับบริจาคค่ะ
แถนเงินนาม

นายธนากรธนันไทยสงฆ์

ตัวพระอาจารย์เองเนี่ยนะได้เงินมาแปดแสนแปดหมื่นบาท
ตามที่ลุงพลแจ้งด้วยวาจาค่ะ
พระท่านยืนยันว่าไม่เคยเห็นตัวเลขเงินในบัญชี
ไม่เคยรับรู้รายละเอียดในการใช้จ่ายเงิน
รู้แค่สองคนก็คือมีลุงพลกับยูทูบเบอร์อ๋อ
ที่รู้รายละเอียดในเรื่องของการใช้จ่ายเงินในบัญชี

จากนั้นนะคะเริ่มแรกของการก่อสร้าง
พระอาจารย์ท่านก็บอกว่าก็ปรับพื้นสาราสำนักสงฆ์
ลุงพลเนี่ยได้ให้ประสานผู้ใหญ่บ้าน
ประกาศเสียงตามสายว่าจ้างชาวบ้านกกอก
ให้มาช่วยกัน เสนอค่าแรงวันละสามร้อยบาท
ชาวบ้านก็มาช่วยกันเยอะนะคะทำงานกันสองวัน
แต่มีชาวบ้านกว่าร้อยละเก้าสิบบอกว่าไม่ขอรับเงินค่าแรง
ประสงค์ให้นำไปถวายพระอาจารย์สมบัติ
เพื่อนำไปเป็นค่าใช้จ่ายต่าง
แต่ต่อมามารู้ว่าไม่ได้มีการนำเงินส่วนนี้ค่ะไปมอบให้
อ้างว่านำไปเป็นค่ามัดจำปูนซีเมนแล้ว
ซึ่งค่าแรงที่ชาวบ้านไม่รับเนี่ยนะคะ
รวมเป็นเงินก็คือประมาณสามหมื่นบาทตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะ
นี่ค่ะพระอาจารย์สมบัติท่านบอกว่าคำนวณเอาไว้
เทปูนสาราสำนักสงฆ์เนี่ยจะใช้ปูนจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบหกคิว
คิวละ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท มีค่าแรงรถปูนเที่ยวละห้าร้อยบาท
เริ่มดำเนินการตั้งแต่ สิบสาม มกราคม ตอนนี้เทปูนไปได้ หกสิบเจ็ด คิว
พระอาจารย์สมบัติท่านบอกว่าก็ถือว่าช้านะ
ถือว่าไม่เป็นไปตามสัญญาที่ระบุไว้ว่าต้องเทให้ได้วันละยี่สิบคิว
เนื้อที่ของสาราก็คือแปดร้อยเจ็ดสิบกว่าตารางเมตรนะคะ
พระอาจารย์สมบัติท่านก็เลยให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าการเทปูนเนี่ยค่ะ
มันมีอุปสรรคหลายอย่างทำให้เกิดความวุ่นวาย
อุปสรรคแรกมันมีเรื่องของเงินบริจาคที่ลุงพลนำไปดำเนินการเองทั้งหมด
ซึ่งพระอาจารย์สมบัติท่านบอกนะคะบอกว่าเอ๊ะมันแปลก
ปกติเนี่ยเมื่อมีการตั้งผ้าปากะถิ่นหรือเปิดรับบริจาค
ก็จะต้องนำเงินไปถวายวัดแล้วก็ให้ทางกรรมการวัดดำเนินการ
แต่อันนี้คือลุงพลดำเนินการเอง
ต่อมานะคะมันมีเรื่องของการเลือกบริษัทปูน
พระอาจารย์สมบัติบอกว่าให้ใช้บริษัทนี้สิ มีรถขนส่งเยอะเลยน่าจะเสร็จเร็ว
แต่ลุงพลไปเลือกอีกบริษัทหนึ่งแล้วกลายเป็นว่าตอนนี้ทำงานค่อนข้างล่าช้า
แล้วมันก็มีปัญหาเกิดขึ้นลุงพลจะขอลดสเปคการเทปูน
บอกว่ากลัวเงินที่รับบริจาคมาไม่พอกับค่าใช้จ่าย ทำให้มีการทักท้วงกันนะคะ
จนสุดท้ายลุงพลก็ยอมทำตามสเปคเดิม
อันนี้ข้อมูลจากพระอาจารย์สมบัติทั้งหมดเลยนะคะ
อาจารย์ท่านบอกว่านอกจากปัญหาที่เล่าไปเนี่ยนะ
อีกปัญหาหนึ่งที่มันสำคัญมากก็คือตั้งแต่เริ่มเทปูนสารา
มีกลุ่มยูทูบเบอร์ค่ะ ไปสดผ่าน ยูทูบ ตลอดเวลา

แฟนคลับลุงพลก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อว่าพระอาจารย์สมบัติ
โดยเฉพาะประเด็นที่ว่าทำไมพระถึงอยากได้เงิน

อย่ามาว่าท่านแบบนี้อย่ามาว่าสำนักสงฆ์ท่านให้ได้รับความเสียหายนะ
ยูทูปเบอร์เหมือนกับว่าไม่บอกรายละเอียดเกี่ยวกับการทำงาน
ความเคลื่อนไหวของลุงพลและคนใกล้ชิดนะคะ
แล้วก็ตอนที่มีการสดผ่านทางยูทูปของแต่ละช่องเนี่ยค่ะ
พระอาจารย์สมบัติก็เหมือนกับว่าลงไปควบคุมช่างก่อสร้าง
แล้วเหมือนกับเห็นภาพว่าพระท่านไปแบบจ้ำจี้จ้ำชัย
ลักษณะประมาณเนี้ย ใช่มีคนไปคอมเมนต์ท่านแบบนั้น ไปวุ่นวายอะไรแบบนั้น
ท่านบอกว่าโอ้โหแต่ละอย่างเนี่ยนะท่านเสียหายมากนะ
ด้วยความที่พอมันออกไปในโลกออนไลน์โลกโซเชียล
คนจะมาแสดงความคิดเห็นมันห้ามความคิดเห็นคนไม่ได้หรอก
แล้วบางทีมันก็แสดงออกไปแค่บางช่วงบางตอนไง
จริงแต่บางความคิดเห็นพระท่านบอกว่าโอ้โหท่านได้รับผลกระทบจริง
คือท่านเนี่ยไม่ได้ตามข่าวทางโซเชียลมีเดียนะคะ
แต่ลูกศิษย์มาบอกคือลูกศิษย์โมโหนะ
คือโมโหถึงขั้นว่าโอ้โหไม่ไหวแล้วกลุ่มยูทูบเบอร์กลุ่มนี้
แต่พระอาจารย์สมบัติก็ห้ามไว้บอกไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร
ก็ท่านฉันข้าวบ้านกกอกไม่ได้ฉันข้าวคนที่ด่าท่าน

อาจารย์สมบัติมองว่าเรื่องของการรับบริจาคเงินเนี่ยค่ะ
ก็ไม่แน่ใจว่าลุงพลยังไงนะคะเหมือนชงเองกินเองหรือเปล่า
อันนี้พระท่านพูดนะดิฉันไม่ได้พูดนะ พระอาจารย์สมบัติท่านบอกว่าเออ
ก็ไม่ขอไปยุ่งกับเงินบริจาคของลุงพลก็แล้วกัน
ถึงแม้ว่าจะมีการพูดเอาไว้ว่าเงินที่เหลือจากการก่อสร้าง

พระท่านเลยบอกว่าไม่เอาแล้ว ไม่รับเงินแล้วนะคะ

ตั้งแต่เริ่มก่อสร้างมันก็มีเรื่องวุ่นวายอย่างต่อเนื่อง

เงินจะเหลือไม่เหลือจะถวายไม่ถวายยังไงเนี่ย
พระท่านแบบไม่เอาแล้วพระอาจารย์สมบัติท่านบอกแบบนี้ใช่

อาจารย์ไอ้ส่วนที่โยมทำแล้วไอ้โยมไม่เอาให้เขามาถวายอาจารย์อาจารย์ได้ยังไม่เคยเห็น

เรื่องเล็กน้อยเขาก็ยังพากันถ่ายพากันลง

เขาบอกอยากให้ลดความหนาของปูนลง

ก็ถามเขาว่า เอาทำไมถึงลด
ที่แรกทำไมไม่บอกตอนเขาจับระดับที่แรก
เขาว่ากลัวกลัวเงินไม่พอกลัวเงินกลัวเงินไม่พอ

หกแสนแล้วค่าปูนก็สามแสนสมมุติว่า
ถ้าเทระดับนี้ค่าปูนสามแสน
ค่าช่างขาดอีกแสนนึงสี่แสน

เขาบอกว่าเขาบอกเขาบอกอาตมาว่าถ้าอาจารย์จะเอาระดับนี้ก็เอา

พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า เหตุนี้มีเหตุนี้จึงมี

เรื่องเราทำให้วุ่นวายเองมันก็เลยวุ่นวาย
ถ้าจะบอกว่า ลุงพลทำให้วุ่นวาย
เดี๋ยวคนไอ้ เอฟ ซี ก็จะโจมตีอาตมาอีก

เงินที่ได้ไปถวายทางวัดให้ทางวัดหมด
ถ้าเขาทำไปนั้นนั้นมันก็จบมันง่ายเอง

แต่นี่มันลักษณะว่า
รู้จักคำคำเข้าใจเขาว่าชงเองกินเองไหม
เงินบริจาคชุดนี้มาทำแค่นี้ก็พอเหลือ
ถึงจะเหลือก็ไม่ไม่ให้ทำต่อ
อะนอกจากพระสมบัติแล้วเนี่ย
เราก็จะไปคุยกับผู้ช่วยจ่อยเหมือนกันนะ

ผู้ช่วยจ่อยบอกว่าจริงแล้วตัวเขาเองก็รู้สึกแปลกใจ
ว่าทำไมลุงพลถึงเอาคนนอกหมู่บ้านมาร่วมรับผิดชอบในการเปิดบัญชี
ซึ่งตอนนี้ลุงพลไปเบิกเงินมาสามครั้งแล้ว
ครั้งแรกเบิกมาหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเพื่อเอามาซื้อเหล็ก
ครั้งที่สองเบิกมาหนึ่งแสนแปดพันหกร้อยบาทเอามาจ่ายค่าเหล็ก
ครั้งที่สามเบิกมาสามแสนบาท
โดยเอาไปจ่ายค่ามัดจำค่าปูนสองแสนบาทจากราคาเต็มสามแสนบาท

ลุงพลก็เอาไปจ่ายค่าเหล็กที่ค้างเอาไว้อีกหนึ่งหมื่นหกพันบาท
ตอนนี้เนี่ยเหลือเงินอยู่ประมาณแปดหมื่นบาท
ซึ่งเขาบอกว่าถ้ารายละเอียดจริงก็ไม่รู้หรอก
ก็รู้เท่าที่ลุงพลบอกมาเพราะว่าลุงพลเป็นคนเก็บเงิน

เงินในบัญชีตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสามแสนสองหมื่นบาท
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะต้องจ่ายเงินค่าเกาะสร้างอีกเท่าไหร่
ทุกครั้งที่เวลาเราไปเบิกเงินเนี่ย
จะต้องไปกันสามคนคือเวลาเปิดบัญชีร่วม
เบิกเงินคือจะต้องมีลายเซ็นต์เจ้าของบัญชีทั้งสามคน
อันนี้อยู่ที่เราตกลงกับทางแบงค์ไว้นะคะ
แล้วก็สามคือผู้ช่วยจ่อยถึงจะเบิกเงินออกมาได้

อันนี้คือผู้ช่วยจ่อยให้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะ
เราไปคุยกับนางจูนชาวบ้านกกอกค่ะเขาเล่าบอกว่า
พฤศจิกายนปีที่แล้วเนี่ย มันมีวันหนึ่งที่ผู้ใหญ่บ้านเขาประกาศเสียงตามสายนะ
ให้ชาวบ้านไปช่วยกันขุดดินเพื่อเตรียมเทพื้นสาลาสำนักสงภูหลวง
เสนอค่าแรงวันละสามร้อยบาทเธอกับชาวบ้านก็เลยออกไปร่วมกันเยอะเลยค่ะ
ทำได้ประมาณสองวันครึ่งก็คิดเป็นเงินเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเนาะ
กับชาวบ้านก็สี่สิบคนรวมกันบอกว่าไม่ขอรับเงินค่าแรงละกันก็อยากจะมาช่วยด้วยใจไง
อยากจะให้เอาเงินที่จะเอามาให้เป็นค่าแรงเนี่ยถวายพระอาจารย์ดีกว่า
เพื่อให้ท่านใช้จ่ายต่างในสำนักสงฆ์รวมเป็นเงินก็ประมาณ สามหมื่น บาท สี่สิบ คนอะเนาะ ค่ะ
แต่ปรากฏว่าจนถึงปัจจุบันก็ไม่เห็นว่ามีการถวายเงินก้อนนี้ให้กับพระอาจารย์แม้แต่บาทเดียว
ตัวเธอเองเธอรู้สึกเสียใจเหมือนกันนะเพราะความตั้งใจคืออยากให้พระอาจารย์ได้เงิน
ทราบกันดีว่าท่านเนี่ยลำบากไม่ค่อยจะมีปัจจัยเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ได้คิดว่าไป เอาค่าแรงนะคะคิดว่าพระอาจารย์ให้ไปช่วยก็ไปช่วยพี่ยูทูบเบอร์นะคะบอกว่ามาทำงานก็ต้องมีค่าแรงเรามีค่าแรงให้ ไม่มากไม่มายแต่ก็ ชาวบ้านก็ต้องรับแล้วก็มันมีประเด็นขึ้นมาตอน เมียหมอปลามาค่ะมีมีคน ไปทวครับครับคุณ อา งกับเมียหมอปลาซึ่งพวกเราก็ไม่รู้ทีนี้
ผู้ใหญ่ก็มาเรียกเราไปคุยที่บ้านผู้ใหญ่ครับ
เราก็บอกว่าเราน่ะไม่เอาแต่เราพูดแทนคนอื่นไม่ได้
เพราะว่ามีบางคนเขาก็จะเอาอย่างนี้
คนที่ไม่เอาก็คือให้นำค่าแรงส่วนที่ชาวบ้านไม่เอา

อันนี้ต้องไปถามผู้ใหญ่ค่ะว่าลุงรับปากว่ายังไง

อันนี้เราไม่รู้เลยค่ะปกติแล้วครั้งแรกนี้ประมาณแกบอกว่าสามหมื่น
เสียความรู้สึก ถ้าเงินยังไม่ถึงพระอาจารย์อะ
ก็อยากให้เขาเอาไปถวายพระอาจารย์ ให้ทำวัดให้เสร็จ
อยากฝากถึงลุงว่าถ้ายังไม่ เอาให้อาจารย์
ก็เอาไปถวายอาจารย์ได้แล้วนะมันนานแล้ว
ก็คือผ่านมาเดือนกว่าเกือบสองเดือนแล้ว
ประมาณนั้นแหละได้เราต้องได้เราไปทำบุญ

แล้วถ้าคนที่ไม่ได้เอาเงินทำบุญไปให้เนี่ยจะได้อะไรครับ

นี่ค่ะชาวบ้านก็บอกว่าก็เต็มใจออกไปช่วยเทพื้นสาราจริง
ซึ่งความตั้งใจที่เต็มใจออกไปช่วยก็อยากจะเอาเงินที่จะได้เป็นค่าแรง
ไปบริจาคให้พระอาจารย์นี่แหละ ทีมข่าวเราก็ไปหาในนิ่มเงินนามผู้ใหญ่บ้านกกอกด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นภาพตั้งแต่คราวก่อน
ที่เราเคยไปสัมภาษณ์แล้วก็ได้พูดคุยกับผู้ใหญ่บ้าน
เพราะว่าเที่ยวนี้ที่เราไปคุยเนี่ย ขอข้อมูลไอ้เรื่องค่าแรง
ว่าเจ้าการจะถวายให้กับพระอาจารย์สมบัติมันกี่บาท
แล้วก็มีการถวายให้กับพระอาจารย์ไปแล้วหรือยัง

เพราะผู้ใหญ่เป็นคนคุยรับปากกับลุงพลไว้

เราก็เลยต้องใช้ภาพเก่าจากที่เราเคยลงพื้นที่

นี่นะคะก็จะ ได้เห็นหน้าค่าตาว่า ผู้ใหญ่ หน้าตาเป็น แบบนี้ มันไม่ได้อยู่ในขอบเขตอำเภอที่
อันนี้ก็เป็นจังหวะตอนที่ลุงพลเดินทางกลับจากปฐุมธานีที่ไปเข้าเครื่องจับเท็จน่ะ
แล้วผู้ใหญ่บ้านก็มาบอกว่าเออให้ช่วยกักตัวหน่อยนะ

ทีนี้คุณผู้ชมคะ มาดูเรื่องนี้กันต่อค่ะ
ก็ต่อเนื่องกันที่เรื่องของลุงพลนี่แหละค่ะ

ระหว่างลุงพลกับคนเคยใกล้ชิด

ตกลงแล้วเขาจะเอายังไงกันดี
หมอปลาบอกว่าวันอังคารหน้านะคะ

หมอปลาจะดำเนินคดีกับลุงพล

โอ้โหหมอปลาบอกว่าหมอปลาเสียหายนะฟังเสียงดูค่ะ
ฟังที่เขาให้ข่าวเนี่ยต่อหน้าสื่อเนี่ยเขาพูดอีกอย่างหนึ่งนะ แต่ลับหลังสื่อเนี่ยเขาพูดคือมาเจาะจง ทีมงานหมอปลาก่อนหน้านี้เขาคุยกับทนายโนบิมาก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งทนายโนบิก็โทรมาเล่าให้ผมฟังหลังจากที่เขา
เขาเจออุปกรณ์ดักฟัง ก็บอกแล้วว่าต่อหน้าสื่อเขาพูดให้เราสงสารเขาแต่ลับหลังสื่อมันไม่ได้น่าสงสารอย่างที่พวกเราคิดนะ
เราให้เขาไปแจ้งฟาร์ม เขาก็ไม่แจ้ง เขาอ้างว่าซิมหาย
แต่เขาลืมคิดไปว่าก่อนหน้านี้เขาบอกกับนักข่าวคนหนึ่งว่า
วันที่เขาเจอปั๊บเขาเอาซิมเนี่ยมากดโทรกัน
ซึ่งในเครื่องน่ะในตัวซิมมีเงินถึงสองพัน
แสดงว่าเขาต้องรู้ว่าเบอร์อะไร แล้วพอนักข่าวคนนั้นถามว่า
ยูทูบเบอร์คนไหนที่ใช้เขาบอกว่าเขาลืมทั้งทั้งที่มันเป็นเรื่อง
หน้าสิวหน้าฝานมันเป็นอะไรที่แปลกหรือเปล่าล่ะ
ตอนนี้บอกเลย เขาต้องไปแจ้งความ เพราะผมก็อยากรู้ ว่า
ใครเป็นเจ้าของเครื่องดักฟัง ใครเป็นเจ้าของเครื่องซิมการ์ด
ผมก็หวังว่าเขาต้องแจ้งความก่อนวันจันทร์ก่อนเวลา สิบแปดนาฬิกาศูนย์ศูนย์ น.
ถ้าวันจันทร์เขาไม่แจ้งความผมนี่แหละครับ จะแจ้งเอง
นี่ค่ะอันนี้ก็เป็นประเด็นในเรื่องของการหมินประมาท
ส่วนประเด็นเรื่องของโปสเตอร์รับบริจาคของลุงพล
ที่มีรูปหมอปลามีรูปภรรยาของหมอปลา
มีรูปคุณอุ๊บวิริยะและอีกหลายคนเนี่ยนะคะ
สำหรับเรื่องนี้ค่ะหมอปลาบอกว่าก็ไม่ได้สนใจอะไรนะเกี่ยวกับเรื่องของโปสเตอร์
แต่ประเด็นก็คือไม่เห็นด้วยกับการเปิดรับบริจาค
และลุงพลไม่ได้ขออนุญาตในการนำภาพของหมอปลาไปใช้นะคะ
ส่วนทนายโนบิค่ะก็ยืนยันว่าแม้ลุงพลจะเป็นผู้เสียหายโดยตรง
แต่ก็พาดพิงทำให้หมอปลาและทีมงานเสียหายด้วย
ก็เลยสามารถใช้สิทธิ์ดำเนินคดีกับลุงพลฐานหมินประมาทได้นะคะ

ที่นำรูปไปใช้โดยไม่ได้ ขออนุญาตเนี่ยนะคะ
ก็บอกแล้วว่าไม่เห็นด้วยตำหนิไปแล้ว

คุณอุ๊บบอกว่าก็เดี๋ยวจะพิจารณาดูใช่ไหม
ก็มีการยืนยันเอาไว้ว่าปรึกษาหมอปลาแล้ว
ปรึกษาภรรยาหมอปลาปรึกษาทนายความ

ว่าจะดำเนินคดีกับลุงพลหรือไม่อย่างไร
เดี๋ยวมี เสียง ของคุณ อุ๊บด้วย นะคะ เด็ก ไทยหลายคนแล้วก็จังหวัดนี้
ไปแจ้ง ตัดสินใจนะฮะดำเนินการตามกฎหมาย
คือแจ้งความจับเลยนะครับเพราะว่าถือว่าละเมิดสิทธิ์นะครับ
ในการนำรูปพี่อุ๊บไปใช้โดยไม่ได้ขออนุญาต
ซึ่งมันมีผลกับการกฎกฎหมาย เพราะว่าคุณผิด
เพราะว่าจะรักกันหรือไม่รักกันก็ต้องขออนุญาตก่อน
ก็คิดว่าจะต้อง ทำให้เป็นบทเรียนเพื่อที่จะไม่ได้ทำกับคนอื่น
และจริงๆนะฮะในวงการบันเทิงมายาเรา
ดาราหลาย ๆ คนก็เจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
แล้วแต่ละคนก็บางที อาบอบนวดอะเอารูปนางเอกไทยไปติดโปสเตอร์หลา
เชิญชวนให้คนมาเที่ยวซึ่ง นางเอกไทยหลายคนก็ป้องกันศักดิ์ศรี
ไปแจ้งความแล้วก็ทางนั้นต้องจ่ายเงินเป็นล้านๆเลย
ตัวพี่อุ๊บเองก็ถึงบอกว่านายคนนั้นนะฮะอย่าอย่าปากดีอย่า อย่าดีแต่พูด
แล้วก็ควรจะพึงสังวรว่าการรับบริจาค แล้วก็เป็นเป็นเป็นบัญชีของเขา
เงินไปไหนตัวเลขเงินในบัญชีเท่าไหร่มันต้องชี้แจง
ตอนนี้เงินอยู่ที่ไหนเงินไปทำบุญกับวัดจริงหรือเปล่า
และตัวพี่อุ๊บเองขอยืนยันเลยว่าไม่ได้เกี่ยวข้อง กับการรับบริจาคของนายคนนี้

จริงหลายคนก็บอกว่าเรื่องแบบนี้ต้องฟังความสองข้างนะ
อะไรยังไงเราก็อยากจะไปสัมภาษณ์เหมือนกันแต่ถ้าจำกันได้

งดสัมภาษณ์สื่อหลักสองเดือนมีอะไรให้ไปติดตามจากยูทูป
เรื่องนี้เนี่ยทนายรัชพลศิริสาครหนึ่งในทนายความที่ก็คอยอยู่เคียงข้าง
แล้วก็ให้ความช่วยเหลือลุงพลมาตลอดนะคะ
ยังต้องออกมาให้ความคิดเห็นเรื่องนี้
เรื่องที่ลุงพลของงดสัมภาษณ์สื่อหลักเนี่ยว่าเออลุงพลคิดดีนะ
คือมันก็มีทั้งข้อดีแต่มันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะ
ข้อดีที่ว่าก็คือ การงดให้สัมภาษณ์สื่อหลักเนี่ยมันจะทำให้เกิดความผิดพลาดน้อยลง
เพราะว่าลุงพลเนี่ยมักจะบอกว่าพอให้สัมภาษณ์สื่อไปแต่ละครั้งเนี่ย
เนื้อข่าวที่ออกมาไม่เห็นตรงกับสิ่งที่ลุงพลอยากจะสื่อสารออกไปเลย
หนึ่งข้อดีกับอีกเจ็ดข้อเสียค่ะ

นายรัชพลเป็นคนบอกเองนะคะว่าโอ้โหข้อเสียมันเยอะกว่าข้อดีนะ
ทั้งการเสียโอกาสในการใช้ช่วงเวลาทองของสื่อหลัก
ในสถานะที่กำลังตกเป็นผู้ต้องสงสัย
โอกาสชี้แจงเกิดภาพติดลบ
พอลุงพลใช้ยูทูบเบอร์มาขัดขวางการทำงานสื่อมวลชน
อะลองฟังทนายรัชพลชี้แจงดูนะคะ
ข้อดีของการงดให้สัมภาษณ์สื่อหลักเนี่ยครับ

ก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของลุงพลนะครับ
เมื่อลุงพลไม่ให้สัมภาษณ์ สื่อก็ไม่มีข่าว
เมื่อไม่มีข่าวก็ไม่มีการนำเสนอข่าวลุงพลนะครับ
หากว่าไม่มีการนำเสนอข่าวลุงพลเนี่ย

ก็เป็นอย่างที่ลุงพลต้องการ

จริงๆแล้วเนี่ยนะการออกสื่อหลักเนี่ยครับ
ถ้าคิดเป็นค่าโฆษณาแล้วเนี่ย
วินาทีหนึ่งนะครับ ก็คำนวณได้เป็นหลักหมื่นหลักแสน
ถ้าลุงพลไม่ให้ข่าวกับสื่อหลัก

ข้อที่สองเนี่ยคนที่เขาไม่เคยรู้จักลุงพลเลยนะครับ

หรือว่าจะเป็นเด็กรุ่นใหม่ๆ หรือว่าคนที่อยู่ต่างประเทศนะครับ

ไม่เออเขาเรียกว่าอะไรไม่
ไม่ให้สัมภาษณ์สื่อหลักต่อเนี่ยนะฮะ
โอกาสที่คนอื่นที่จะมารู้จักลุงพลเนี่ย

ฮะอันนี้ก็เป็นข้อเสียประการที่สองนะครับ

กระแสลุงพลนะครับตอนนี้ลุงพลก็

มองว่าลุงพลตกเป็นแพะอยู่นะครับ
ถ้าหากว่าลุงพลงดให้สัมภาษณ์สื่อหลักเนี่ย
กระแสตรงนี้ก็อาจจะลดลงหรือเปล่านะครับ

เรื่องคนที่จะมาจ้างงานลุงพลนะครับ

เมื่อก่อนเนี่ยลุงพลเคยออกสื่อหลักเป็นประจำนะฮะ

เอาเสื้อที่มีโลโก้สินค้าเขามาให้ลุงพลใส่นะครับ
แล้วเวลาสื่อหลักมาทำข่าวนะครับ

ก็ได้ไปปรากฏบนสื่อหลักนะครับ

ที่ผู้ว่าจ้างลุงพลเขาจะพิจารณา
การที่ลุงพลไม่ให้สัมภาษณ์สื่อหลักเนี่ย
เมื่อวานดูข่าวผมมองว่าเป็นภาพลบนะฮะ
ภาพที่ดูแล้วไม่สวยอะครับ

ถ้าหากว่าภาพลุงพลออกมาไม่สวยเนี่ย
คนที่จะเป็น เอฟ ซี ลุงพลเนี่ยครับ

อย่าลืมนะ คนไม่ได้ดูยูทูบเบอร์กันทุกคนนะฮะ
บางคนกลางวันทำงานนะครับ
ตอนเย็นก็กลับมาดูข่าวก็เห็นหน้าลุงพลนะครับ
สุดท้ายแล้วเมื่อยูทูปเปอร์หมดไป
ลุงพลก็ไม่เหลือใครนะครับ
ก็เป็นทางเลือกของลุงพลนะ
ถ้าหากว่าอยากจะกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมๆนะครับ
แบบบ้านๆเรียบๆง่ายๆสบายๆ
อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของลุงพลนะครับ

แต่ว่ามันก็มีข้อดีข้อเสียให้เปรียบเทียบลองพิจารณาดู ก็ชี้แจง